อีกหนึ่งเรื่องนะคะเป็นการขับรถหนีเหมือนกัน
แต่ว่าขับรถหนีสามีค่ะ
ภรรยาขับรถหนีสามีถามว่าหนีทำไม
สามีเนี่ยเห็นภรรยาขับรถออกมา
แล้วมันดันมีผู้ชายคนอื่นนั่งอยู่ข้าง

มันบาดใจแล้วมันก็บาดตาแล้วมันก็ไม่ไหว

บีบแตรแบบบีบแตรรัวเลยจะให้หยุด

ทนไม่ได้สุดท้ายทำไงคะชนเลย
สามีเนี่ยขับรถชนรถของภรรยาเลยนะคะ
เรียกว่าเละกันไปตามกันค่ะ
เด็นกันไปคนละทิศคนละทางเลยค่ะ
ตำรวจสพประจันตคามเข้าตรวจสอบอุบัติเหตุ
รถยนต์ชนกันหลายคันแล้วก็มีผู้ได้รับบาดเจ็บ
บริเวณถนนสายสามสิบสามสุวรรณสอนปราจีนบุรี

เนี่ย รถแท็กซี่สีเหลืองเสียหลักพลิกคว่ำ
หงายท้องแบบเท้งเต้งอะค่ะ
ชี้ฟ้าพิงอยู่กับเสาไฟฟ้าข้างทาง
คนขับรถแท็กซี่ก็คือนางกฎชพรพัดเกต

โดยสารมากับรถก็ได้รับบาดเจ็บด้วย

อันนี้ว่าหวาดเสียวแล้วไปดูในคลองกันหน่อยไหมคะ
ในคลองยังมีอีกคันคุณผู้ชมค่ะ
พลิกหงายท้องล้อชี้ฟ้า
มีนายอาทิตย์เขตหลุมข้าวเป็นคนขับ

คันเละกันไปคนละทาง
สอบสวนก็รู้ว่าคนขับรถคันต้นเหตุ

เขาขับรถไล่ตามรถแท็กซี่สีเขียวเหลืองมา
เพราะว่าเห็นภรรยาก็คือนางกฎชพร

แต่มันดันมีผู้ชายอื่นนั่งอยู่ข้าง
ระหว่างทางเขาก็รีบพยายามบีบแตรรัวเลยนะ

นางกฎชพรพอเห็นเอ้านอกจากจะไม่จอดแล้วขับรถหนีด้วย
โมโหสุดขีดมันปรี๊ดจริง
ก็เลยตัดสินใจชนท้ายเอาซะเลย
รถก็เลยกระเด็นไปคนละทิศคนละทางแบบนี้ค่ะ

ผู้หญิงนี่มากับผู้ชาย ผู้ชายคนนี้

ชู้ผู้หญิงคนนี้มีลูกด้วยกันไหมไม่มี

ไม่มี อยู่กินกันมา ใช่ไหมผมหา

เสียเงินมาสี่ห้าหมื่นกับมันแล้วอะ อ๋อ

อ่าถ้ามันผมบีบแต่ให้มันจอดมันไม่จอด มันเหยียบหนีผมคนเดียวผู้หญิง ฟัง ฟัง
ผู้หญิงคนขับ ผู้หญิงคนขับหรือผู้ชายคนขับเมื่อกี้เนี่ย ไม่ใช่ผู้หญิงขับใช่ไหมเมื่อกี้เนี่ย ผู้ชายขับพ่อ ครับครับ ผู้หญิงขับเหรอ?
ไปต่อยกันตรงนู้นต่อยกับ อ๋อผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ ผู้หญิงนะผู้ชายเขาไม่ยุ่งเลย

นี่คือคุยกับเขาหลังเขาตกคลองไปแล้วนะ

ยังอารมณ์โกรธมันยังไม่สุดค่ะ
ตกคลองไปไม่ได้ทำให้น้ำนั้นช่วยดับอารมณ์โกรธได้เลยนะคะ

ก่อนที่จะมีการทำร้ายรุนแรงกันเกิดขึ้น
สำหรับด้านคดีแล้วก็ความเสียหาย
ตำรวจก็จะดำเนินการไปตามพยานหลักฐานต่อไป
เดี๋ยวก็ต้องเรียกมาคุยกันแหละว่าอะไรยังไง
เพราะว่าแหม่ทำให้เสียทรัพย์ก็น่าจะโดน
ทำลายทรัพย์สินทางสาธารณะก็น่าจะโดน

ไม่ว่าจะเป็นภรรยาขับรถชนรถของสามีที่มากับผู้หญิงอีกคนนึง
หรือสามีขับรถชนรถภรรยาที่มากับผู้ชายอีกคนนึง
คุณค่ะไม่คุ้มหรอกค่ะจริง